ท่านผู้ชมครับเราได้รับแจ้งเกี่ยวกับความเดือดร้อนของชาวบ้านที่สุโขทัยอยู่ครอบครัวหนึ่ง
ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยเผื่อใครอยากจะช่วยเหลือเพิ่มเติมนะฮะ
บ้านหลังนี้มีกันห้าชีวิต ไม่มีไฟฟ้านะฮะ ที่เห็นนั่นเป็นแสงสว่างที่ลอดเข้ามานะ
นี่น้องจะเขียนหนังสือกันนี่เห็นไหม จุดเทียนเนี่ยครับ ต้องไปขอเทียนพรรษาจากวัดมาเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็จุดเทียนเพื่อเอาแสงสว่างมาทำการบ้านกัน นี่เป็นบรรดาลูกๆนะของเจ้าของบ้านนะฮะ
เจ้าของบ้านคุณวนิดา อายุสามสิบเอ็ดนะครับลูกทำการบ้านกันอยู่
เป็นบ้านไม้เก่าผูพังฮะอยู่หลังวัดหนองรังใต้ ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลวังลึกอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ไฟฟ้าไม่มีใช้นะครับ ก็จะมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่มีคนนำมาบริจาคให้ แต่มันก็ไม่พอใช้หรอก
นี่นะฮะไม้ก็ผูกพังหมดแล้ว บ้านหลังนี้คุณพ่อของคุณวนิดาสร้างเอาไว้บนที่ดินราชพัสดุนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไป เธอก็เหลืออยู่ห้าชีวิตก็คือคุณวนิดา ผมต้องวิ่งไอ้นอนข้างหลังเนี่ย หม้ออะไร
แล้วก็มีสามีนะสามีอายุสามสิบสองชื่อนายวัฒนยู มีลูกกันสามคน นะอายุสิบสามอายุแปดขวบอายุห้าขวบ
บ้านก็ทำจากเศษไม้นะฮะ หลังคามุงด้วยสังกะสีข้างๆก็เอาสังกะสีมาเนี่ยฮะมา ดูหม้ออะไรอะ
ปะกันเนี่ยนะ ฝนตกทีไรก็รั่วซึมหมด
นอนก็ต้องเบียดกันหลบฝนบางทีฝนตกต้องเบียดกันนะ
จุดไหนที่ฝนมันรั่วมาก็ไปเบียดอยู่ตรงจุดที่มันไม่รั่ว
คุณวนิดาเจ้าของบ้านนะฮะบอกว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อน
หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีลูกชายคนโต ไปตกน้ำเสียชีวิตอีก
เธอก็ออกไปรับจ้างทำงานกับสามีนะแต่ทีนี้ก็มีลูกเล็กเหลือเกินนี่ฮะ
เล่าไปร้องไห้ไปสุดท้ายต้องอยู่บ้านดูลูก
กลัวจะเกิดเหตุซ้ำลูกเนี่ยไปจมน้ำเสียชีวิตไปคนนึง
ตอนนี้ยังเหลืออีกสามคนนี่นะฮะ
ก็ให้สามีไปทำงานรับจ้างทำงานก่อสร้าง
ได้วันละสี่ร้อยมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
คนพ่อแม่ลูก ทุกวันนี้อยู่กันอย่างยากลำบาก
อาศัยข้าววัดกินประทังชีวิตไปวัน
ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้เธอบอกเธอไม่โทษหรอกนะเรื่องของชะตาชีวิต
สงสารลูกขนาดไหนก็บอกได้แค่ให้ลูกอดทน
เกิดมาแล้วเกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่แล้วมันลำบากอย่างนี้

ก็สงสารลูกว่าลูกทำไมต้องมาอยู่แบบนี้
เราก็ไม่มีเงินที่จะให้ลูกได้มีอนาคตที่ดี
หนูก็อยากจะแบบให้เขาแบบเรียนหนังสือสูงหน่อยอะค่ะ
แล้วที่ผ่านมาลูกเคยบ่นเคยอะไรให้เราฟังไหม?
เขาก็บ่นก็บอกว่าอยากได้บ้านหลังสวยๆหนูอยากมีตังค์อยากมีเงินกินขนมเยอะๆ

เคยคิดท้อเคยคิดท้อถอยคิดโทษอะไรชะตาชีวิตของเราไหม
ก็ไม่อะค่ะหนูก็ยังถือมาแบบเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนาะ
ก็ต้องสู้กันต่อไปหนูก็ยังได้ใบบุญพระท่านเอาข้าวมาให้กินนะ
ทุกวันนี้หนูกินข้าวอะ

นี่เอาเทียนมาให้เด็กใช้ทำการบ้านที่อยู่เป็นที่ราชพัสดุนะฮะ
คุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสร้างเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กเอาไว้เนี่ย
เอาไม้เอากระสังกษีเนี่ยมาต่อต่อเติมเติม
พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์นะครับ
ท่านจ้าวาดวัดพลายชุมพลในพื้นที่ตะบนบ้านกล้วย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนี่ฮะ
หลวงพ่อท่านทราบข่าวท่านก็มาดูท่านบอกก็เห็นแล้วก็สงสารอะ
ห้าชีวิตนี้โดยเฉพาะเด็กสามคนเนี่ยฮะ
บ้านเก่าสุดโทรมเหลือเกินหลังคาก็รั่ว

ต้องจุดเทียนทำการบ้านกันอยากให้เด็กมีอนาคตสดใส
หลวงพ่อท่านบอกเดี๋ยวจะหาทางให้นะ
คืออย่างน้อยสร้างบ้านสร้างที่อยู่
ให้มีไฟให้มันดีกว่านี้หน่อยก็ยังดี
เพราะว่าปกติจะมีหกชีวิตแต่ว่ามีเด็กคนนึง
ที่ได้จมน้ำเสียชีวิตไปก็คือลูกของเขาเอง
แต่ทีนี้เขาก็ห่วงอีกสามชีวิตที่
เขาประคับประคองแล้วก็เลี้ยงดูอย่างประงับประงม
โดยที่ว่าหาเช้ากินข้าวก็คือมีผู้เป็นสามีเนี่ย
รับเหมาก่อสร้างวันละสี่ร้อยบาท
ก็อยากจะให้ร่วมด้วยช่วยกัน ขนาดไฟฟ้ายังไม่มีใช้
คือวันละ สี่ร้อยไม่ พอหรอก แค่เด็กไป โรงเรียนก็แม่ ใช่ไหมเพราะว่าปกติจะมีหกชีวิต แต่ว่า มีเด็กคนหนึ่ง ค่ะ
ทุกผู้ชมฮะหลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งข่าวไปยังผู้สื่อข่าวของเราที่สุโขทัยนะ
ก็สภาพความเป็นอยู่ต่าง เด็ก นี่ฮะด้านในก็รอ
วันไหนฟ้าสว่างเยอะหน่อยก็ไฟสว่างหน่อย
มืดขึ้นมานี่ก็มืดตึ๊บเลย

ถ้าอยากจะช่วยสมทบทุนสร้างบ้านใหม่ให้กับเด็กและครอบครัวนี้นะ
ไม่ได้เปิดรับบริจาคเงินเข้าบัญชีพ่อกับแม่เด็กอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ
ท่านจะได้สบายใจหลวงพ่อท่านบอก หมายเลขโทรศัพท์เบอร์โทรตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์นะฮะท่านจ้าวาดวัดพลายชุมพล
ที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เพื่อท่านจะทำบุญสร้างบ้านใหม่ให้กับเด็ก
เผื่อต้องใช้ในการต่อไฟฟ้าเข้ามาให้เด็กได้เรียนหนังสือด้วย